จังหวัดลำปางนะคะตอนนี้เรารู้กันดีว่าลำปางหนาว
แต่คนลำปางเดือดค่ะลำปางร้อนจัดดราม่าชัด เสียชัด
ค้านโชว์ตัวงานฤดูหนาวคือเขาจะมีการจัดงานฤดูหนาวนะคะ
ก็จะมีการเชิญศิลปินที่ดังของภาคเหนือไปร่วมงาน
แต่หนึ่งในนั้นคือเสียชัดด้วย คนลำปางโดยเฉพาะในกลุ่มโซเชียลของชาวลำปาง
ตั้งคำถามคือเสียชัดคือใครเสียชัดสำคัญฉะไหนทำไมต้องเชิญมาออกงาน
หลายคนเดือดเลยนะคะบางคนที่เข้าไปเม้นบอกว่านึกว่าดูละครลิง
บางคนบอกว่าคิดได้ไงเอาเท่าหัวงูมาร่วมงาน
เดือดเลยนะคะเดือดจริงนี่ค่ะขอเชิญเที่ยวงานฤดูหนาวและของดีนครลำปางนะคะ
บริเวณสนามกีฬากลางจังหวัดลำปางหนองกระทิงจัด สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก ธันวาคมนี้
ชมฟรีแต่บางคนบอกฟรีก็ไม่ไปถ้าเสียชัดมา
ขนาดนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม คุณธนสิทธิ์ จำได้ไหมชื่อจริง
เสียชัดสายเปย์ ลืมผมหรือยังครับแฟนนี่ค่ะนี่ค่ะคลิปต้นเรื่องที่ทำให้เขาโด่งดังนะคะ
ไปเกาะรถ นี่นี่นี่จำได้ไหมคลิปนี้จำได้ไม่ต้องเท้าความแล้วนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไปดูในโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะโซเชียลของคนลำปางเนี่ยนะคะ
กลุ่มลำปางซิตี้มีสมาชิกมากถึง สองแสนเก้าหมื่น คน
มีการมาตั้งคำถามว่า เดี๋ยวนะจะเอาเสียชัดมาขึ้นเวทีงานฤดูหนาวลำปางเนี่ย
เสียชัดเขาคือใครเหรอเขาน่าสนใจตรงไหนและคนลำปางมีความคิดเห็นยังไงนี่
หมดคำจะพูด เหมือนดูถูกคนลำปาง เหมือนดูถูกคนลำปางที่เอาเสี่ยชัดมาขึ้นเวทีนะคะ
บางคนก็บอกว่าเสียชัดว่าแปลกแล้วคนอนุมัติแปลกกว่า
บางคนก็บอกว่าไม่ไปร่วมงานนี้แน่นอน
ไม่ไปร่วมงานนี้แน่คือคนเข้ามาคอมเมนต์เป็นพันเลยนะคะ
คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะมากเลยคุณผู้ชมนะคะ
บางคนถึงขั้นบอกว่างานแบบนี้คุณดูถูกชาวลำปางเกินไปหรือเปล่า
ทำไมไม่เอาวงดนตรีของคนลำปางหรือคนเหนือเนี่ยที่ไปสร้างรายได้ให้กับเขาเนี่ย
สับเปลี่ยนกันขึ้นเวทีน่าจะเหมาะสมกว่ากับการเอาเสียชัดมาขึ้นเวทีแบบนี้
เสียชัดว่าไงบ้างเสียชัดตื่นแล้วนะคะ
เสียชัดนักข่าวของเราสอบถามเรื่องนี้ค่ะ
ไม่กังวลยังคงเดินหน้าไปสัมผัสความหนาวและให้ความสนุกสนานให้ความบันเทิงกับพี่น้องชาวลำปาง
อยากได้รับโอกาสจากชาวลำปางฟังเสียชัดค่ะ
สวัสดีครับ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ จังหวัดลำปางนะครับ
ก็ ที่ได้ว่าจ้างเสี่ยชัดนะครับ ก็เห็นมีกระแสดราม่าออกมาอย่างนี้นะครับ
ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ยังขอขอบคุณมากนะครับที่ตั้งใจนะครับ
กระแสออกมาที่มีเกี่ยวกับเสี่ยชัดนะครับ ก็ยังไปให้ความสนุกสนานร่าเริงนะครับ
ว่ามีกระแสออกมาแล้วก็ เสี่ยชัดก็รับได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ